มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเรื่องเจี๊ยบกับนิด

เหตุการณ์นี้เนี่ยตอนที่ตำรวจเนี่ยนะคุมตัวเจี๊ยบ
เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะมันเหมือนกับกำลังจะมีความชุลมุนวุ่นวาย
คนตะโกนด่าตะโกนด่า จังหวะนี้ดันเสียงมาให้ฟังเลยค่ะเนี่ย
เห็นผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ไหมที่คน เขากันอยู่เนี่ย ที่กระเป๋าสะพายข้าง เขาโมโหเพราะอะไรเขาคือสามีคนแรกของนิด นิดคนตายอะคุณผู้ชมแล้วมีลูกด้วยกันกับนิดสามคน ที่ ล็อกไว้

แปลว่าเจี๊ยบคือคนที่ทำให้ลูกทั้งสามคนของเขากำพร้าแม่ จะไม่ขึ้นได้ยังไงจะไม่โมโหได้ยังไงตะโกนแบบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เพราะว่าตอนที่นักข่าวพยายามถามถึงปมในการก่อเหตุอะไรในเจี๊ยบเอง

ส่วนผู้ชายเสื้อขาวที่คุณผู้ชมเห็นสะพายกระเป๋าสีน้ำตาลคนนี้คือในเบียร์

อยู่กินกับนิดผู้ตายเนี่ยมาเป็นสิบปีค่ะ
ทีนี้ ญาติก็ต้องกันตัวไว้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
ในเบียร์เขาบอกว่าพอเห็นหน้าเจี๊ยบแล้วมันขึ้นมากเลยนะ
โมโหมากเพราะว่าพอลูกผมกำพาแม่แล้วเนี่ย เจี๊ยบมาทำแบบนี้มันต้องได้รับกรรมที่มันทำไว้
อันนี้คือสามีคนแรกบอกนะคะ
เจี๊ยบเนี่ยได้เข้ามอบตัวกับตำรวจที่สพด่านมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรีค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุยิงนางสาวคณิตถาสุวรรณลือหรือว่านิด
หลังจากนั้นก็หลบหนีมาครอบครัวของเจี๊ยบเองเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะ
ให้นายเจี๊ยบเนี่ยเข้ามอบตัวแล้วก็ถูกส่งตัวมาดำเนินคดีที่
สพชะอำที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
พลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัย
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหา
กับนายเจี๊ยบคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้พอไปตรวจสอบประวัติของนายเจี๊ยบเนี่ยนะ
เขาเคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็เกี่ยวกับการพกพาอาวุธปืนตอนปีหกสี่มาแล้วด้วย
จากข้อมูลเนี่ยนะคะ ตัวนางเสานิดผู้ตายกับนายเจี๊ยบเนี่ย
เขาอยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
แล้วก็เพิ่งจะมาแยกกันอยู่ได้สักปีหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แต่พอแยกกันอยู่แล้วเนี่ยนะตัวในเจี๊ยบเองก็ยังแสดงท่าที
ยังแสดงอาการหึงหวงแล้วก็มีการทำร้ายร่างกาย
เวลาที่เห็นนิดเนี่ยออกไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
รวมถึงออกไปเที่ยวกับแฟนคนล่าสุด

อันนี้จะมีผู้ชายที่เกี่ยวข้องกับนิดผู้ตายเนี่ย
เมื่อกี้เจอในเบียร์แล้วใช่ไหมในเบียร์คือสามีคนแรก
แล้วหลังจากนั้นเขามาคบกับนายเจี๊ยบแล้วก็เลิกรากันไป
แล้วคำว่าผู้ชายคนล่าสุดหรือว่าแฟนคนล่าสุดเนี่ย
คือเขาไปภูวิลล่าด้วยกันด้วยที่บอกว่าไปฉลองวันเกิดไปกันเป็นสิบคนนะคะ
ทีนี้ในเจี๊ยบเนี่ยไปดูสตอรี่ในเฟซบุ๊กไง
รู้ว่านิดไปปาร์ตี้วันเกิดที่ภูวิลล่า
แล้วก็ตามไปจะเอาตัวนิดกลับบ้าน
แต่ทีนี้ซอกตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
คือช็อตที่นิดหนีไปไปซ่อนตัว
เพราะว่าคนอื่นเขาก็อยู่ตรงโต๊ะสนุกกัน
เขาก็รวมกลุ่มกันอยู่ปาร์ตี้กันอยู่
ทีนี้พอนิดไปซ่อนตัว
เจี๊ยบตามมาถึงมาถึงมาตรงโต๊ะสนุกนี่แหละ
แล้วเชื่อไหมไอ้วงที่โต๊ะสนุกนั่นน่ะ
แฟนคนปัจจุบันของนิดก็อยู่ตรงนั้น
คือเขามาตะโกนถามหานิดอยู่ไหน
แฟนคนปัจจุบันเนี่ยเขาคบกับนิดมาปีหนึ่งแล้ว
แล้วเขาเปิดประตูให้เจี๊ยบเข้ามาในภูวิลล่าด้วย
คือตอนนั้นเรารู้แหละรู้ว่าเจี๊ยบคือแฟนเก่าของนิด
แต่ว่าแฟนคนปัจจุบันเนี่ยบอกกับเจี๊ยบไปเลย
บอกว่านิดไม่อยู่เพราะว่ารู้ไงว่าเจี๊ยบต้องมาหานิดแน่
ทีนี้เจี๊ยบโมโหเจี๊ยบวิ่งมาแล้วพอมาเจอ
ยิงจากตรงนี้ค่ะตรงหน้าต่างมาเนี่ย
ทำให้นิดเสียชีวิตนะคะ
แล้วคิดดูนะถ้าเกิดว่าเจี๊ยบรู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ

ตัวแฟนคนปัจจุบันเขาเล่าเลยว่าผมว่าผมไม่รอด

คือจุดที่นิดโดนเจี๊ยบยิงตรงตรอกตรงซอกตรงนี้

ก็จะมารังความไปหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ครับถ้าวันนั้นเขาเขารู้จัก
ผมเคยเห็นหน้าผมก็น่าจะเสียชีวิตด้วย

น้องของในเจี๊ยบน้องสาวของในเจี๊ยบ

ว่าที่พี่ชายทำไปเนี่ยเพราะความโกรธ
หลักเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของเงิน
เพราะว่าฝั่งนิดก็เอาไปจากพี่ชาย

มันเท่าไหร่คะเงินจำนวนนั้นนะคะ
ซึ่งเขาเคยหลอกเงินคุณเจี๊ยบไปเลี้ยงผู้ชายคนอื่น

ใช่ค่ะล่าสุดนี้เงินก้อนนี้ไม่รู้เท่าไหร่

แล้วเขาก็พลิกแพงให้มาคืน

อ่ารวมรวมแล้วเป็นหลักล้านนะคะ
โอ้โหหลักล้าน

แล้วเนี่ยค่ะน้องสาวของนายเจี๊ยบผู้ก่อเหตุอะ

ผู้เสียชีวิตไปแล้วพูดอะไรไม่ได้นะคะ
แล้วอย่างหนึ่งน้องสาวของผู้ก่อเหตุบอกว่า
พี่ชายกับนางสาวนิดยังไม่ได้เลิกรากัน
อันนี้คือข้อมูลจากฝากฝั่งของ

ทีนี้พ่อของนางเสานิดเนี่ยได้นิมนต์พระหนึ่งรูป
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาวที่ภูวิลล่าค่ะ

แล้วก็บอกว่าลูกสาวผมเป็นคนชอบเที่ยวติดเพื่อน
แต่สิ่งที่เจี๊ยบทำกับลูกสาวผมเนี่ยมันก็รุนแรงเกินไป
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถามว่าพ่อถ้าเกิดเจี๊ยบจะมาเจอมากราบขอขมามาอะไร

ให้ตำรวจดำเนินการไปนะคะ อืม